คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
เสด็จสวรรคตตลอดระยะเวลาหนึ่งปีเต็มนะคะ
พระองค์ไม่เคยจางหายไปจากหัวใจของประสบกรณิกรชาวไทยเลยแม้แต่น้อยค่ะ
โดยประชาชนทุกคนนะคะมุ่งมั่นตั้งปณิธานที่จะทำความดี
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ติดตามได้จากรายงานค่ะ
ภาพพระราชกรณียกิจนานับประการของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ถูกรวบรวมและนำมาจัดแสดงเป็นนิทัศกาลทะเก้า
สถิตในดวงใจไทยนิรันดิ์ที่ทางจังหวัดประจวบคิริคัน
และหน่วยงานในพื้นที่ร่วมกันจัดขึ้น
เพื่อแสดงออกถึงความจงรักพักดี
แม้ว่าพระองค์ท่านจะเสด็จสวรรคตแล้ว
แต่ยังสถิตในใจชาวประจวบคิริขันไม่เสื่อมคลาย
เช่นเดียวกับจ่าสิบตำรวจเสวีภูลสวนวัยเจ็ดสิบเอ็ดปี
ตำรวจพลร่มรุ่นไตรมิตรค่ายนเรสวน
เล่าย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์ปี สองพันห้าร้อย

เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมประชาชนที่บ้านห้วยมงคล
โดยตำรวจตระเวนชายแดนให้การอารักษาถวายความปลอดภัย
และขณะเดินทางรถยนต์พระที่นั่งเกิดติดลม
คณะตำรวจที่ถวายงานจึงช่วยกันดึงรถออกจากลม
โดยที่จ่าสิบตำรวจเสวีได้ลงไปใต้ท้องรถ
เพื่อเอาดินที่ติดกับล้อออก

ทรงใช้พระหัดลูบใบหน้าเปื้อนโครน
ของจ่าสิบตำรวจเสวีเพื่อปัดดินออก
นับเป็นความปลาบปลื้มใจอย่างหาที่สุดมิได้ รู้สึกว่ามันเป็นความภาคภูมิใจของลุง ห้าสิบกว่าปีที่ผ่านมา
พระมหากรุณาธิคุณในหลวงราชการที่เก้า
เป็นที่ทราบซึ้งและเทิดทูลยกย่องอย่างยิ่ง
ตลอดระยะเวลาการครองราชเจ็ดสิบปี
ทรงงานอย่างหนักและตรากตรำพระวรกายมายาวนาน
จนเป็นที่ประจักษ์แก่นานาประเทศ
ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง
นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษสองคนนี้บอกว่า
รู้จักพระองค์ในฐานะทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ดี
และยังเป็นที่รักของชาวไทยและชาวต่างชาติทั่วโลก
หลังทราบข่าวการเสด็จสวรรคต
รู้สึกเสียใจกับคนไทยกับการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่
ที่เคยตามหาพ่อชาวญี่ปุ่นจนสมหวัง
เปิดเผยว่าครั้งหนึ่งในชีวิต
ได้มีโอกาสเดินทางไปกราบพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
รู้สึกเสียใจที่พระองค์จากไป
แต่จะนำคำสอนของพระองค์มาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน
มีความรู้สึกเสียใจที่พระองค์ท่านได้จากประชาชนไปครับ
จะนำหลัก แบบที่พระองค์ท่านทรง แบบ ราชดำรัส
เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันฮะ
เสียงความรู้สึกเหล่านี้คงไม่ต่างจากประสบกรณิกรชาวไทย
ที่ไม่ว่าพระองค์จะจากไปแสนไกลสู่สวรรคาลัย
แต่จะยังสถิตในใจปวงชนชาวไทยนิดนิรันดร์